ปิดท้ายในช่วงนี้นะครับด้วยคลิปเตือนภัยครับคุณผู้ชม
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงดึกของ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานี่เอง

คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่าถ้าเกิดว่าจะใช้รถใช้ถนนเนี่ย
ให้มีน้ำใจต่อกันมีสติในการขับรถ
ระมัดระวังไม่ประมาทเพราะถ้าเกิดประมาทแล้วบางทีเนี่ย
เราไม่เสียหายคู่กรณีอาจจะเสียหายก็ได้เหมือนกัน
เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่รถกระบะกับรถแท็กซี่เนี่ย
เขามีกรณีพิพาทกันแท็กซี่ขับรถไปจิ้มท้ายรถกระบะ
หลังจากนั้นคนขับเขาลงมาโวยวายเลยนะครับ
เออะมะเทิงแล้วก็เอามีดมาฟันด้วย
แต่ว่าเดชบุญครับที่คนขับรถแท็กซี่เนี่ยนะครับ
ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่สภาพรถแท็กซี่นี้ก็เสียหายพอๆกัน

ค่อยๆทำนะครับ

เพราะว่าเป็นคำพูดที่ค่อนข้างจะรุนแรงทีเดียวครับ
คลิปนี้ก็เผยแพร่โดยสมาชิก เฟซบุ๊ค ที่ชื่อว่า

บอกว่าคนขับรถกระบะวิ่งไล่ฟันรถแท็กซี่
ลุงแท็กซี่แค่จิ้มท้ายเบา

วิ่งเอามีดไปฟันรถเขา สองถึงสาม

นี่คือข้อความที่คุณชานนท์แทร่ตั้ง
สมาชิกเฟซบุ๊กเขาเขียนเล่าเหตุการณ์เอาไว้

ชาวอินเตอร์เน็ตหลายต่อหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันต่างนานา
ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของคนขับรถกระบะ
สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีครับติดต่อไปยัง
นายชานนท์แทร่ตั้งเจ้าของคลิปวิดีโอนั้นเปิดเผยบอกว่า
เหตุการณ์ในคลิปนี้เกิดขึ้นในช่วงดึกของ สิบหก มีนาคม

บริเวณสามแยกประชาราชบำเพ็ญห้วยขวางนี่เองนะครับ

ตอนที่มาถึงเห็นรถกระบะจอดอยู่หน้ารถแท็กซี่แล้ว
ตอนแรกจะเข้าไปห้ามแต่ว่าเห็นว่าถือมีดยาว
เลยได้แต่ถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้แหละครับ
ก็เป็นช่วงที่คนขับลงมาจากรถพอดีนะครับ

ส่วนทางฝั่งของคนขับรถแท็กซี่ครับ
นายสมัยเครือสวัสดิ์เล่าเหตุการณ์บอกว่า

รถกระบะสีขาวขับแซงขวาขึ้นไป
แต่ว่าแซงไม่พ้นทำให้เฉียวชนกัน
จากนั้นคนขับรถกระบะก็ลงมาหยิบมีดมาฟัน
แล้วก็ทุบกระจกรถแท็กซี่ที่ตนนั้นยังอยู่ในรถ
และวันนี้นะครับก็นำหลักฐานคลิปวิดีโอ
ข้อมูลทะเบียนรถของคู่กรณีเนี่ย
ไปมอบให้กับตำรวจเพิ่มเติมครับ ค่ะ
ในฝั่งของตำรวจครับร้อยตำรวจโทวิชาทัศน์
โชติวัฒวีชัย ร้อยเวรสอบสวนเจ้าของคดี

บอกว่าในเบื้องต้นตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการสอบสวน
แล้วก็รอเช็คข้อมูลและเรียกคู่กรณีมาพบ
หากคืบหน้าอย่างไรก็จะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ว่าต้องได้รับบาดเจ็บกันไปบ้างนะครับ